สวัสดีครับหลังจากที่วันนี้ได้หยุดเต็มอิ่มอีกหนึ่งวันได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นพรุ่งนี้นะครับวันออกพรรษาแน่นอนครับมีกิจกรรมทางศาสนาเกิดขึ้นหลายพื้นที่เลยทีเดียวโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับจะเป็นอย่างไรนอกจากภาคอีสานแล้วแต่ละพื้นที่อากาศหนาวจะยังอยู่หรือไม่เดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม

ตัวกลายเป็นหมอกเกิดขึ้นแต่ว่าทีนี้เนี่ยนะครับน่าจับตามองครับลมหนาวอีกหนึ่งระลอกครับในช่วงหลังวันที่ยี่สิบหกนะครับจะค่อยๆมีการแผ่ลงมาปกคลุมเมืองของเราอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับแผ่มาครั้งนี้ก็ไปทำให้อีสานจากหนาวอยู่แล้วก็หนาวขึ้นอีกนะครับส่วนบริเวณตอนกลางภาคเหนือที่ยังคงมีหมอกอยู่ตอนนี้พอมาเจอกับลมหนาวถ้าหากความชื้นมากเพียงพอก็อาจจะทำให้เกิด

เกตว่ามีสีฟ้าปกคลุมอยู่ก็จะมีอากาศเย็นนะครับอุณหภูมิประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียสถึง ยี่สิบ องศาในช่วงเช้าอาจจะได้สัมผัสกันนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ